ประจำวันอาทิตย์นี้ครับ สิบหก นาฬิกาจนถึง สิบแปด นาฬิกานะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒เตรียมระเบิดความมันกับคู่เปิดหัวนะครับ
คู่แรกก็คือแสนเหลี่ยมพบกับยอดแสนเชิงนะครับ
ในพิกัดห้าสิบสามกิโลกรัมครับจากนั้นคู่ที่สองนะครับ
กัด ห้าสิบเก้า กิโลกรัมโดดเด่นพบกับ ลาลินี่จากฝรั่งเศสนะครับ
ส่วนคู่ที่ สาม ยอดเจเจพบกับบราซิเลอิโร่นะครับ
จากบราซิลน้ำหนักเท่ากันที่ หกสิบสอง กิโลกรัมครับ
คู่สี่นะครับพิกัดห้าสิบสี่กิโลกรัมปานเพชรพบกับตะเภาทองครับ
ส่วนคู่เอกพลาดไม่ได้ครับปานทองอปิติศักดิ์นะครับ
มีความแข็งแกร่งดุดันเลี่ยมมวยดีจะเปิดเกมแลกกันแบบดุเดือดนะครับ
กับโยเนดะยอดมวยจากญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นมวยฝีมืออาวุธหนักและฟอร์มกำลังสดนะครับ
คู่นี้ก็มีเข็มขัดแชมป์ในรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมเป็นเดิมพันครับ